คุณชนะเวลาคุณทำผิดแล้วโดนจับได้คุณมีพิรุธไหม
โอ้โหบางทีนะก็ต้องแบบว่ายอมรับแต่โดยดีเพราะโดนจับได้แบบคาหนังคาเขา
แต่ส่วนใหญ่บางทีคุณจะบอกว่าไม่ได้ทำไม่มีพิรุธอะไรใครทำไม่รู้เลย

เดี๋ยวไปดูสิว่าบางคนเนี่ยเขาทำผิดหรือไม่ผิดทำไมถึงดูมีพิรุธแบบนี้
เจอด่านเจอด่านขี่มาอยู่ดีเจอด่าน
นี่มันแก๊งเด็กแว้นสกุตเตอร์
แก๊งกุตเตอร์แก๊งกุตเตอร์ไฟฟ้าด้วยไม่ได้ใช้เท้าไถแล้วนะ

นี่นี่ขับมาดีเจอด่านทำไงเลิกลักเลยเลิกลัก
ทำอะไรผิดหรือเปล่าเฮ้ยทำอะไรผิดมาเป็นแก๊งมีอะไรไม่มีมีอะไรผิดปกติ
มองหน้ากันซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีมีพิรุธไหมไม่มีไม่ได้มีพิรุธเลย
ขี่ผ่านไปไม่มีอะไรเลยอะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้จับหนูเขามาดูแลความเรียบร้อยเฉยเท่านั้นแหละ
แต่เห็นแล้วก็น่าเอ็นดูเนอะน่ารักดีคือนึกถึงตอนเราเป็นเด็ก
แต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าพี่ชนะเขาอยากจะไปเข้าแก๊งนี้เนี่ยทำไงดี
ต้องซื้อสกุตเตอร์ไฟฟ้าเหรอถึงจะให้เข้าแก๊ง

ใช่กลัวสกุตเตอร์จะหัก
ลดอายุลดวัยนี่ลดไม่ได้นะ